หมดเรื่องไปอีกเปราะหนึ่งแล้วครับ
เรื่องพรบงบประมาณปีหกสาม

เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา

จะราบรื่นทีเดียวก็ไม่ใช่
วิทย์ใจหายใจคว่ำหวิดล่ม
เพราะบางช่วงบางตอน
ที่เรียกว่าองค์ประชุมไม่ครบ

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

ต้องมาเหนื่อยยากลำบาก

ต้องนั่งคุมเกมเอง
ตั้งเจ็ดชั่วโมงสอสอบางคนลูกอ่อนต้องปั๊มนมกันในที่นั่ง
เพราะว่าลุกไปไหนไม่ได้ คนที่ทำให้เพื่อนเดือดร้อนกันไปหมดเนี่ย
จนป่านนี้ ยังไม่มีใครแสดงรับผิดชอบ ไม่เคยออกมาขอโทษว่า
ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะมีการเสียบบัตรแทนกัน
แล้วคนที่เสียบบัตรแทนกันคนที่ฝากบัตรให้เพื่อน
คนที่เพื่อนรับมาแล้วเอาไปเสียบบัตรเนี่ย ก็รู้กันอยู่ว่าใครเป็นใคร
แต่ว่ายังไม่แสดงความรับผิดชอบ ขอโทษสักคำหนึ่งยังไม่มีเลยครับ
ฉะนั้นคนที่ติดตามเรื่องนี้เขาก็แคลงใจว่าเอ๊ะสุดท้าย เรื่องการเสียบบัตรแทนกัน
ที่ทำท่าขึงขังตึงตังอยู่พักหนึ่งเนี่ย จะเป็นยังไง
ประธานชวนบอกว่า เรื่องของคุณฉลองเทิดวีรพงษ์นั้นเนี่ย
ค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะ แต่ว่าต้องรอเรื่องของคุณนาทีรัชกิจประการหน่อย
เพราะที่คุณนิพิษบอกว่า คุณนาทีไปปรากฏตัวอยู่ที่การท่าอากาศยานเตรียมขึ้นเครื่องบิน
หลังจากที่โหวตพรบมาตราอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผ่านไปแค่ยี่สิบกว่านาที
ฉะนั้นระยะทางแค่ ระยะทางระหว่าง เกียรติกายไปถึงสุวรรณภูมิเนี่ย
จะใช้เวลาเดินทางเพียงยี่สิบกว่านาทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ตรงนี้ที่คุณชวนบอกว่า ต้องส่งหนังสือไปถึงการท่าเพื่อให้เขาได้รับการยืนยัน
ฟังโดย สามัญสำนึกทั่วทั่วไปแล้วเนี่ยที่คุณนิพิษออกมาแฉ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นหรอกครับ
แต่ว่าเอาละเมื่อจะต้องสอบกันให้ชัดเจนก็สอบกันไป
คำถามจากนี้ไปก็คือว่า แล้ว คนเหล่านี้ จะถูกลงโทษไหม
แล้วจะถูกลงโทษเมื่อไหร่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดกุมภานี้

เราไม่รู้ว่าพอสภาปิดสมัยประชุมแล้วเนี่ยกระบวนการสอบสวน
เรื่องนี้ยังจะเดินหน้าต่อหรือว่าต้องรอให้เปิดสภาใหม่
เรื่องก็จะเงียบไปสักพักหนึ่ง
หลังจากนั้นสภาส่งปปช เพื่อให้ปปช รับเรื่อง
ไปตรวจสอบไปไต่สวน เพื่อดำเนินการคดีต่อไป
จะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเราก็ไม่รู้
เพราะว่าขั้นตอนเมื่อไปถึงปปชแล้วเนี่ย
คงไม่มี กรอบเวลากำหนดว่า จะต้องดำเนินการสอบสวนให้เสร็จไปเมื่อไหร่
จะกี่เดือนกี่ปีเราก็ไม่รู้
เผลอสภาชุดนี้ หมดอายุไปแล้ว

ที่ผมคิดว่า คนเขาก็แคลงใจอยู่ว่า
เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ
อย่าลืมนะครับว่าการเสียบบัตรแทนกัน

กล่าวกันว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ

จากนี้ไปเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ

ถามว่าในทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้น
สสฝ่ายรัฐบาล ต้องเฝ้าสภาแล้วครับ

เพราะว่าในเมื่อรัฐมนูลฉบับปีหกศูนย์
เปิดโอกาสให้สว เข้ามาเลือกนายกได้
มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องฝืนธรรมชาติคือ
พรรคที่รวมตัวกันเป็นรัฐบาลได้เสียงเกินครึ่งไปนิดหน่อย
แต่ว่าเมื่ออยากจะเป็นรัฐบาลกันให้ได้

ปริ่มน้ำก็ปริ่มน้ำแล้วเป็นยังไงล่ะครับ
พอปริ่มน้ำแบบนี้แล้วฝากบัตรลงคะแนนกันต่อไปไม่ได้เนี่ย

อันนี้ช่วยไม่ได้มันเป็นต้นทุนที่มันเกิดขึ้น
เพราะถ้าคุณไม่เฝ้าสภาสภาก็ล่ม
แล้วจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ในระยะที่โครงสร้างรัฐบาลยังปริ่มน้ำอยู่อย่างนี้
นี่เห็นไหมฮะว่าต้องไปโทษรัฐมนูล
ถ้ารัฐมนูลไม่ฝืนธรรมชาติแบบนี้
พักการเมืองที่จะเป็นแก่นำตั้งรัฐบาลอย่างน้อยเนี่ย
เขาเผื่อไว้ ห้าสิบหกสิบเสียง เซฟเซฟไว้
จะต้องไม่ลุกลี้ลุกลนจะต้องไม่กดดัน
แต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ตัวเลขมันเป็นไปไม่ได้
พอเป็นไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับชะตากรรมที่เกิดขึ้น
เรื่องที่สองที่มีคนถามกันว่า
อนาคตของพรรคอนาคตใหม่จะเป็นยังไง
วันที่ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์หน้า
สารรัฐมนูลกำหนดวินิจฉัยแล้วครับ
ว่าพักอนาคตใหม่จะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบ
กรณี พักการเมืองพักอนาคตใหม่ยืมเงินหัวหน้าตัวเอง
เรื่องนี้ก็เป็นข่าวมาตลอด
คอการเมืองเขา วิเคราะห์เรื่องนี้เป็นสองทางครับ
เขาวิเคราะห์ว่าหนึ่งโดนแน่
ข้อสันนิษฐานที่ว่าโดนแน่เพราะเป็นการยุบก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสี่วัน
เป็นการเตะสกัด ไม่ให้พรรคอนาคตใหม่ ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ทำให้พลพรรคทางฝ่ายค้านอ่อนกำลังลง
อันที่สอง วิเคราะห์อยู่บนข้อสมมติฐานที่ว่า
ตุลาการสารรัฐมนูลห้าคน
พ้นหน้าที่ไปภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละ
ฉะนั้นก่อนที่จะพ้นหน้าที่ไปก็ ก็ทำหน้าที่
ซะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของพรรคอนาคตใหม่
คนที่เขาวิเคราะห์แบบนี้เขาบอกไม่รอด
แต่ว่าในทางกลับกันมีคนมองอีกมุมหนึ่งครับ
เหตุผลเดียวกันเนี่ยหลักการเดียวกันแต่มองว่า
วันที่ยี่สิบสี่ มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วกำหนดลงมติวินิจฉัยกันวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภา
ก่อนการอภิปรายเพียงสี่วัน
แล้วถ้ายุบพักอนาคตใหม่
เตะสกัดก่อนที่จะมีการอภิปรายเพียงสี่วัน
มันจะเพิ่มความร้อนแรงทางการเมืองขึ้นไหม
มันจะทำให้ความร้อนแรงทางการเมืองนำไปสู่
เหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นไหม
ในภาวะที่ รัฐบาลตอนนี้ก็เจอแรงกดดัน
ปัจจัยหลายเรื่อง
ทั้งเรื่องสงครามการค้า
แล้วมาถึงโรคหวัด
แล้วมาถึงปัญหาอะไรต่อมาเลย
ไม่รู้ที่มารุมมาตุ้มกันมา
ฉะนั้นแค่ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียว
ที่จะกู้ปัญหาเศรษฐกิจมาให้ได้อย่างเดียวเนี่ย

แล้วยังจะต้องมาเผชิญกับปัญหาการเมือง
ถ้ามีการยุบพักอนาคตใหม่
แล้วไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะลากจูงกันไปถึงไหน
คนที่วิเคราะห์อย่างนี้เขาบอกว่า
พรรคอนาคตใหม่รอดครับ

เลื่อนไปหลังการอภิปรายก็ยังได้
ทำไมต้องมากำหนดวินิจฉัยเอาก่อนวันอภิปราย

เป็นข้อสันนิษฐานทั้งสองทาง

คืนวันเสาร์ก็ควรจะมีเพิ่ม

ขีดเส้นใต้การเมือง แต่คนที่ไม่ได้ติดตามในช่วงกลางวันเนี่ยผมมีรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย

ถึงวันศุกร์ ก็รูปแบบก็คล้ายๆอย่างนี้ฉะนั้นถ้าจะติดตามกันก็เชิญไปที่ข่าวเที่ยงตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณเที่ยงทุกวันและนี่คือขีดเส้นใต้ของการเมือง วันเสาร์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ